เรื่องราวของหนุ่มเพชรชบูรณ์คนหนึ่งนะฮะ

เขาก็ออกมาโอ้โหโพสต์แฉว่า
โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งที่ไปใช้บริการเนี่ย
ไปมาสี่ครั้งตั้งแต่ปีหกศูนย์

ปรากฏว่าอยู่ดีไปใช้ทวิตเตอร์

ที่ถูกตัดต่อเป็นมากมายหลายร้อยคลิป
ขณะกำลังมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บอกโอ้โหขบวนการนี้นี่มันแสบจริง
เขาก็เลยบอกว่าให้ลองเข้าไปดูในกลุ่มแอปพลิเคชันไลน์
ที่เขามีการซื้อขายคลิปแบบการมีเพศสัมพันธ์คลิปโป๊อะไรอย่างนี้

พอเข้าไปดูปุ๊บโอ้ยมีคลิปเขาเต็มไปหมดเลยในกลุ่มนี้

แต่ก็คือเขากับแฟนเขาแหละจำได้หมด

รอยอะไรเขาจำได้หมด

โรงแรมม่านรูดที่ไปใช้บริการเนี่ย
ทำไมไปติดตั้งกล้องแอบถ่ายผู้ที่มาใช้บริการ
เขาก็อ้างว่าเขาไปคุยกับทางเจ้าของ โรงแรมม่านรูด อืม

ขู่ว่าก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาสิ
วันนี้เขาเลยบอกงั้นเดี๋ยวผมไปแจ้งความ

เรียบร้อยซะแล้วเพราะว่าตำรวจบอกว่า
โอ้โห จับพิรุษได้หลายอย่าง

เห็นหลักฐานแล้วก็โอ้โหพิรุษบานเลย

พันธุ์ตำรวจเอกศรีถนนเรือนมูล
ภูมิกับการสพเมืองเพชรชบูรณ์นะครับ

พันธุ์ตำรวจโทสิทธินันสิทธิกำจร
รองผู้กำกับการสี่กองบังคับการ

รีกวยวัยสามสิบสี่ปี

เป็นพนักงานแบงค์แห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์

ถูกแอบถ่ายระหว่างมีเพศสมพันธ์กับแฟนสาว

ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์

กับผู้ที่เกี่ยวข้องในการแอบถ่ายเขา

หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับคลิปวีดีโอ

ที่เขาเอามามอบให้กับตำรวจตรวจสอบ

มันเป็นการกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมด
โดยภูมิกับการสพเมืองเพชรชบูรณ์บอกว่า

พนักงานสอบสวนก็ยื่นคำร้องขอหมายสาร
เพื่อจะไปตรวจค้นสถานที่ดังกล่าว

ในจุดต่างแต่พบว่า
สิ่งที่เขาร้องทุกข์มามันไม่เป็นความจริงเลย

ขึ้นมาทั้งนั้นเท่ากับว่าตอนนี้

ส่วนคลิปที่เอามาอ้าง
ว่าเนี่ยผมถูกเอาไปลงในโซเชียล

ผมผมจำไม่ค่อยได้แล้วฮะ

รูปภัณฑ์สันหานี่ของผมหมดนี่ของแฟนผม
แต่พอเจ้าหน้าที่ให้ดูอย่างละเอียด

ในคลิปเองมันก็ไม่ได้เห็นหน้าชัดเจน

ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาก็จำไม่ค่อยได้

มันไม่ใช่เสียงของเขากับแฟนสาวนะฮะ

ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลย

เป็นเสียงของผู้หญิงกับผู้หญิง

แต่เจ้าตัวไปหาคลิปพวกนี้

กับทั้งสื่อแล้วก็ตำรวจเท่านั้น
นำเอาพยานหลักฐานที่ตนอ้างว่า เสียหายเนี่ยมามอบให้กับทางตำรวจนะครับซึ่งเขาก็
ได้มอบคลิปมาให้กับเราส่วนหนึ่งทั้งคลิปภาพคลิปเสียง
การตรวจสอบภาพที่ปรากฏ

ส่งในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เป็นเรื่องที่เขาถูกอ้างขึ้นมา

ยังไม่มีภาพหรือเสียงของเขาเลย
แม้แต่ภาพที่ที่มอบให้กับ
นั่นไงมันมีพิรุธหลายอย่างเนี่ยค่ะ ผู้ต้องหาเองเครียดเลยกุม ขมับอย่างเงี้ยเนี่ยครับ อืม
โอ้โหปวดหัวเลย เครียดเลยเครียดเลย
คือสุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าได้เข้าพักที่โรงแรมม่านรูดแห่งนี้จริงนะคะ ครับ
เข้าพักสี่ครั้งแต่ไม่ได้เคยมีคลิปหลุดอะไรออกมาหรอกค่ะ
เมื่อวานที่บอกว่าเป็นคลิปตัวเองจริงเนี่ย วันนี้ดูละเอียดขึ้นโอ้มันไม่ใช่ผมแล้ว
เมื่อวานยังดูไม่ละเอียด วันนี้ดูละเอียดแล้วอ้อไม่ใช่เข้าใจผิด
ขอโทษเจ้าของโรงแรมด้วยที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
แต่พอมารีช้าดูกันแล้วมันไม่ใช่แบบว่าตรวจแบบไม่ไม่
โอ้โหบอกดูแล้วมาดูอีกทีแล้ว

อับอายของตัวเองใช่ไหมเราก็ต้องดูเฮ้ยใช่เราหรือเปล่า

อะไรยังไงเนี่ยแต่มาตอนนี้บอกอ๋อไม่ใช่แล้วฮะผมผมดูแล้วไม่ใช่
ดูไม่ละเอียดวันนี้ดูละเอียดแล้วไม่ใช่นั่นไง
ก็ไปหาของมาแล้วก็มากุเรื่องนั่นแหละ
ใช่ค่ะทีนี้เจ้าของโรงแรมค่ะนายเลิศพงศ์พงวราพัฒน์หรืออากูอายุเจ็ดสิบห้านะคะ
วันนี้ก็ไปให้ปากคำในฐานะผู้เสียหายนะคะ
คือเมื่อวานนี้ทางเจ้าของโรงแรมเขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันว่าเขาไม่ได้มีการไปติดกล้องแอบถ่ายอะไรเลย
พอเป็นข่าวเขาเสียหายนะคือทางโรงแรมเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
โรงแรมเขาเนี่ยพนักงานส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุเป็นคนเท่าคนแก่
ไม่ทันเทคโนโลยีไม่โอ้ยใครจะไปติดกล้องติดกล้อง
มั่นใจว่าไม่ได้ไปติดกล้องแน่แล้วก็ยืนยันว่าจะแจ้งความกลับด้วยเนี่ยค่ะ
นายเลิศพงศ์เจ้าของโรงแรมก็เลยบอกว่าคืออยากรู้เหตุผล
ว่าทำทำไมอะเออทำทำไมอะโรงแรมเขาเสียหายนะคะ
หลังเป็นข่าวมาเนี่ยไม่มีลูกค้าเลยจ้า ลูกค้าไม่กล้าเข้าไปเลยไง
กลัวไงเอามีติดกล้องแอบถ่ายอะไรหรือเปล่า
ทางเจ้าของโรงแรมบอกว่าส่วนตัวไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหามาก่อนนะคะ
แต่ว่าเคยไป กู้สินเชื่อธนาคารที่ผู้ต้องหาทำงานอยู่แค่นั้นเอง
ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรเลยค่ะแล้วก็เนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าค่าตาอะไรกันเลย
แต่เตรียมฟ้องกลับแล้วนะคะ ข้อหาก็คือทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
เราไม่รู้เขาปั่นเรื่องขึ้นมายังไงผมไม่ทราบว่าทำไมร้ายแรงถึงขนาดนี้
ก็อยากจะถามว่าเขาทำเพื่อเพื่อเพื่อผลประโยชน์อะไรทำให้ผมเสียหายมาก
เพราะผมหากินมาตั้งแต่ ผมอยู่เพชรบูรณ์ตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า
ตอนนี้ผมเจ็ดสิบกว่าแล้วครับ ไม่มีประวัติ
ส่วนตัวเราเคยได้คุยกับคนที่ชื่อต่อ
ไม่เคยแล้วผมยังไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยคนชื่อต่อหรือชื่ออะไรเนี่ย
ผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลยแล้วแล้วมันไม่มีคนมาพักเลย
เมื่อคืนนี้มีอยู่ห้องเดียว อ่าก็ขอแก้ข่าวให้คุณลุงเลิศพงศ์ด้วย

ทั้งนั้นนะครับใครจะใช้บริการ
กุเรื่องทำไมเนี่ย ก็เรื่องนี้คุณอัจฉริยะเขา
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
วันนี้ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่านายนรงฤทธิ์ได้แจ้งขอความช่วยเหลือมาทางชมรมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
บอกว่าถูกมิจฉาชีพอัดคลิปการมีเพศสัมพันธ์ของตัวเองกับแฟนสาวไปเผยแพร่
แล้วก็เอาคลิปไปขายในโลกโซเชียล
ชมรมก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไปเจอพิรุธหลายอย่างนะครับ
เชื่อมั่นเลยว่าเรื่องนี้มันมีอะไรผิดปกติ
ก็เลยให้ทีมงานประสานตำรวจเพชรชบูรณ์
แล้วก็ตำรวจปคมพิสูจน์ข้อเท็จจริง

แล้วนายนรงฤทธิ์วันนี้ก็เดินทางไปพบตำรวจ
เพื่อที่จะไปทีแรกจะไปแจ้งความก็กลายเป็นถูกแจ้งข้อหาไป
อาจริยะบอกว่าตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
ชมรมได้รับหลักฐานการโอนเงินที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
เป็นเงินล่อซื้อหลังพบภาพตัวเองในทวิตเตอร์
เมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาจำนวน สามพัน บาท
แต่มันไม่ตรงกับที่อ้างว่าไปเจอคลิปในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมไง เจอคลิปสิบเอ็ดสิงหาคม ค่ะ
แต่ว่าไอ้หลักฐานที่ว่าผมลองจ่ายเงินไปล่อซื้ออะไรมาเนี่ย

อีกพิรุษก็คือคลิปเสียงที่อ้างว่า
เป็นเสียงของตัวเองกับแฟนสาว
ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วมันเป็นเสียงของผู้หญิงกับผู้หญิง

คลิปวีดีโอที่มีเพศสัมพันธ์กันก็เชื่อว่า
เป็นการถ่ายขึ้นมาเองด้วยเพราะหากถูกตั้งกล้องแอบถ่ายเนี่ย
ภาพมันต้องนิ่งแต่ว่าภาพที่ถ่ายเนี่ยมันมีลักษณะแบบ
เคลื่อนไหวขึ้นลงขึ้นลงได้
อกจากนี้สถานที่ต่างในคลิปก็ปรากฏว่า
มันไม่ตรงกับโรงแรมม่านรูดที่ถูกกล่าวหาว่าถูกแอบถ่าย
ส่วนทวิตเตอร์ที่มีการเผยแพร่นั้นเชื่อว่า
นายคนนี้เป็นผู้เอาไปเผยแพร่เองนั่นแหละ

เดินทางไปเป็นพยานในคดีนี้ด้วยตัวเองด้วย
ว่าการร่วมเพศของเขาระหว่างแฟนสาวนะครับ เป็นการถ่ายโดยน่าจะเป็นการถ่ายโดยตัวเขาเอง เพราะว่ามันมีภาพเคลื่อนไหวในการขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ถ้าหากว่าเป็นกล้องแอบถ่ายจริงๆ ภาพมันจะต้องนิ่งนะครับ อ่าคือ เจ้าตัวเขาบอกว่าไม่ใช่เขา ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้ไม่รู้ว่าจะบอกว่า

แต่คุณอัชริยะบอกว่าสงสัยถ่ายเองนั่นแหละนะครับ
เพราะว่ามีข้อมูลว่าเคยโทรไปหาเจ้าของโรงแรมอยู่หลายครั้ง
เนื่องจากที่อยู่แบงค์เนี่ยทำหน้าที่ดูแลด้านสินเชื่อ

พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้
ก็เคยโทรไปหาเจ้าของโรงแรมไปบอกว่าอันนี้
มันมีคลิปผมหลุดออกมาอย่างนี้ จะเรียกเงินเรียกทองเขา

ก็เลยเอามาปล่อยเอามาเปิดเผยอะไรแบบนี้นะครับ

ตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ์แจ้งข้อหาในนรงฤทธิ์นะครับ
ก็คือแจ้งความเท็จนะฮะแล้วก็พยายามกันโชคทรัพย์
ก็ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะณขณะนี้
ตำรวจก็บอกว่าก็จะมีการขยายผลนะคะ
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็ขยายผล

คือไม่ใช่ว่าไอ้พวกนี้จะแบบไม่เกี่ยวกับเราแล้วเราก็สบายแล้ว
ไม่ใช่นะกลุ่มพวกนี้ก็มันก็มีอยู่
เป็นแบบเข้าข่ายเหมือนกับการค้าประเวณีอะไรอย่างนี้เลยนะคะ